ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ

อายุ สิบสาม ปีคนหนึ่ง สิบเจ็ด ปีคนหนึ่ง
เข้าไปชิงเงินในร้านสะดวกซื้อคือร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ
แต่จริงแล้วเหตุผลที่เยาวชนทั้งสองคนนี้ไปก่อเหตุในเซเว่น

แต่มีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะครับ
นาทีที่คนร้ายโพกผ้าอำพรางโฉมหน้า
ใช้มีดจี้พนักงานร้านสะดวกซื้อเซเว่น
สาขาสนามกีฬากลางจังหวัดเชียงราย
โดยได้เงินสดไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของคืนวันจันทร์ที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองเชียงรายสามารถติดตามรวบตัวทั้งสองคนได้แล้วนะครับ
เป็นเยาวชนอายุ สิบสาม ปีกับ สิบเจ็ด ปี
ขณะที่กบดานอยู่ในบ้านพักหลังหนึ่งในหมู่บ้านป่ากุ๊ก
ตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย

พบว่าเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีรับสาภาพ

มีเจตนาที่จะเข้าไปชิงเงิน
แต่เจตนาจริงเจตนาที่แท้จริงในการเข้าไป
ก็คือจะไปทำร้ายพนักงานขายของ

เพราะก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ขับรถปาดหน้าการบริเวณสี่แยกศรีทรายมูล

ทำงานอยู่ในร้าน๗๑๑แห่งนี้สาขานี้

เคยเข้ามาซื้อของที่เซเว่นแห่งนี้

ทีนี้แหละรู้แล้วว่าอยู่ร้านนี้

กะว่าจะมาทำร้ายจะมาแก้แค้นนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอเข้ามาในเซเว่นแล้วนะ

แต่ว่าคู่กรณีวิ่งหนีออกไปจากร้านได้ซะก่อนนะครับ
ทั้งสองเลยเห็นว่าอ้าวไหนก็มาเซเว่นแล้ว

และแถมอยู่ในอาการเมาสุราด้วย
ก็เลยชิงเงินเอาติดตัวไปด้วยละกัน
แล้วก็เลยจี้พนักงานอีกคนก่อนจะเชิดเงินหลบหนีไปนะครับ
เงินที่ได้ก็นำไปซื้อเหล้าจนหมดครับ

เพื่อเปรียบเทียบกับพฤติการจากกล้องวงจรปิด
และคำให้การของพนักงานในวันเกิดเหตุ
เรื่องต้นได้แจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธ
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ